ชื่อเพลงว่าเกลียดเทศกาลค่ะ
ก็จะมาในช่วงเทศกาลนี่แหละค่ะ

ถามไปถามมานางบอกว่านางเบื่อสังคม

ใช่คือนางบอกว่าคือมันวุ่นวายหลายอย่างนะคะ
แล้วก็เลยถามว่าตกลงมันเกี่ยวกับเรื่องที่แบบว่า

ใช่นี่แหละก็คือไปถามแจ๊ด

คนที่หล่ออะหน้านะคะ
มันก็มีหลายเรื่องหลายราวนะคะ
ไปฟังแจ๊ดชวนชื่นที่ชีวิตจริงเนี่ยไม่ได้ตลก
เหมือนกับที่ตัวเองรับบทบาทตลกอยู่นะคะ

คือเราบางทีเราก็อยากแบ่งเวลาไว้

ที่จะสร้างงานอะไรบ้างอย่างนี้
เราอยากไปกลับไปย้อนทำอะไรที่มันเริ่มจากศูนย์หนึ่ง

อะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้เกี่ยวว่าแบบ
มันมีข่าวเรื่องลูกอะไรไม่อยากออกมาเจอสื่อ

คือเพราะที่บอกไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกไปหมดเลยบอกไปหมดเลย

แต่เราแค่กลัวว่าเวลาถ้าสมมุติว่า

กลัวว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหาตอนเด็ก
แต่บางทีเราไม่ได้อาจจะไม่ได้ดูแลในเรื่องของเลี้ยงดูหรือว่าอะไร

เราให้ครอบครัวเราคอยดูแลเลี้ยงดูอะไรแบบนี้ก็

หาเงิน ชอบอะไรก็ แนะนำให้ไปทางนั้น

ยืนเต้นอยู่นะคะ ได้ค่าตัวกับเขาไหมพี่แจ

แล้วก็เขาจะมีงานหนังด้วยนะคะประมาณหกเมษายนนี้นะคะ

อยากจะเกาอยากจะแคะจักรแร้ทำอะไรตรงไหนก็ได้หมด

ความแจ๊ดความแจ๊ดก็ติดตามผลงานพี่เขาแล้วกันค่ะ
มาเป็นแนวเพลงช้ากันบ้างนะคะ